เพราะว่าเกมสุดท้ายนะครับการลุ้นแชมป์ก็ยังต้องวัดกันระหว่างชนบุรีกับการท่าเรือต่อ
ส่วนทีมรุ่นหนีตกชั้นนะครับวัดกันแค่แคทกับบอภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วครับ

เพราะว่าชมบุรีชนะในเกมวันเสาร์ก็แซงขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงกดดันครับ
แต่ว่านำ นำลูกนี้ไม่นานแล้วสุดท้ายเนี่ยครับ
ทางกรมทางหลวงครับทีมเยือนเนี่ยบุกมานำการท่าเรือก่อนครับ
โอ้โหทีมต้องการสามคะแนนแล้วโดนนำก่อนแต่ว่าเขาก็ตีเสมอได้เร็วครับ
อธิราชยิงนำให้กรมทางหลวงแล้วก็การท่าเรือเนี่ยมาแซง สามหนึ่ง นะครับ
จากมากอสไลอันโกเมสแล้วก็ ลูกนี้ครับไลอันโกเมสได้ซ้ำจ่อๆอีกหนึ่งลูกนะครับ
แล้วก็นาทีสิบเจ็ดกรมทางหลวงครับไล่มาสองต่อสามครับ
หลังจากนั้นได้ใช้พาวเพย์ต่อเนื่องเลยนะครับ
ได้ประตูจากอธิชัยผู้สวัสดิ์ยิงทีมเก่า
จบครึ่งแรก สองสาม ครึ่งหลังครับนาที สามสิบสอง กรมทางหลวงมาตีเสมอ สามสาม จากการทำเข้าประตูตัวเองของชวัฒน์แจ่มกระจ่าง
แต่การท่าเรือมาได้สองประตูครับจากธนันชัยชมบุญจังหวะนี้
นาทีสามสิบหกครับแล้วก็อนุกูลมินินาทีสามสิบเจ็ดมันต่อเนื่องสองลูกทำให้การท่าเรือมั่นใจครับ
ปิดเกมสำเร็จครับชนะกรมทางหลวง ห้าสาม เก็บเพิ่มเป็น หกสิบสอง คะแนนแซงชลบุรีขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งได้สำเร็จครับ
ส่วนเกมที่ผลต่อการลุ้นหนีตกชั้นสุราษฎร์ธานีครับอันดับสามเปิดบ้านพบกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันดับสิบสองครับ
ทีมหนีตกชั้นก็สู้ได้ดีนะครับเกมวันนี้มอภาคทำเซอร์ไพรส์นำก่อน หนึ่งศูนย์ ครับตั้งแต่ สิบ วินาทีแรก จากธนากร ปิยะปรีชายุทธครับ
จากนั้นนาทีที่สามครับ เกียรติศักดิ์กันทศรฉกบอลได้แล้วก็ยิงอัดเข้าไป สอง
ครึ่งหลังสุราชบุกหนักครับแล้วก็มาตามตีเสมอได้ สองสอง จากฟิลิเป้ชาร์จจ่อนาที ยี่สิบสอง
แล้วก็ณัฐวัฒน์ลักษณะโตครับยิงเบียดเสาแรกนาทีสามสิบ
แต่ว่าทีสามสิบห้าเกียรติศักดิ์กันทศรครับยิงซ้ำระยะเผาขนให้กับมอภาคแซงนำอีกครั้ง สามสอง
สุราชก็ไม่ยอมเขาเล่นพาวเพย์ตีเสมอได้อีกครั้ง สามสาม จากโตต้านาที สามสิบ
ก็เป็นว่าจบเกมนี้แบ่งแต้มครับมภาคมี ยี่สิบสอง คะแนนต้องไปลุ้นผลในคู่ แคท เอฟ ซี กับสิงห์สมุทรสาครครับ
ซึ่งเกมที่แคทนั้นยังอยู่ในโซนตกชั้นเนี่ยนะครับอันดับ สิบสาม เปิดบ้านเจอกับสิงห์สมุทรสาครดูผลกันเลยครับ
สุสาครอันดับเก้านะครับปรากฏว่าเสมอกันหนึ่งหนึ่งครับคู่นี้
โดยสมุทรสาครขึ้นนำหนึ่งศูนย์นาทียี่สิบแปดจากเอกสิทธิ์แก้วคงเมือง
แต่ว่าแคทครับมาตีเสมอได้นาทีสามสิบจากสุทธิพงศ์ศรีอ่อนครับ
ยิงเสียบเสาแรกเด็ดขาดมาก จบเกมนี้แคทยังรั้งอันดับ สิบสาม ต้องลุ้นหนีตกชั้นกับมภาคในเกมนัดสุดท้ายครับ
ตารางคะแนนหลังจากผ่านนัดที่ ยี่สิบห้า นะครับนัดรองสุดท้าย
การท่าเรือหกสิบสองแต้มนำชนบุรีอยู่แต้มเดียวนะครับ
ไม่ต้องลุ้นผลคู่ของชลบุรีเลย Head to Head ของการท่าเรือก็เสมอกับชลบุรี หนึ่งหนึ่ง ทั้ง
จำนวนนัดชนะก็เท่ากันอีกที่ สิบเก้า นัดเท่ากันนะครับ
สุดท้ายเนี่ยวันเสาร์ที่สิบห้าธันวาคมการท่าเรือจะไปเยือนบางกอกซิตี้
แล้วก็ชนบุรีจะไปเยือนเกษมบัณฑิตซึ่งล่าสุดเกษมบัณฑิต
ก็รอดพ้นจากการตกชั้นแล้วนะครับดังนั้นประตูได้เสียถือว่า
สำคัญมากในกรณีที่ทั้งการท่าเรือแล้วก็ชนบุรีเนี่ย
มีแต้มเท่ากันในเกมสุดท้ายนะครับ
ส่วนเรื่องของสุราธานีครับอันดับสาม สี่สิบแปด แต้มก็มีโอกาสนะครับ
เพราะว่าบวกอยู่ สามสิบสี่ ประตูส่วนห้องเย็นบวก สิบสอง ประตูครับ
มาดูครึ่งล่างของตารางกันบ้างศรีสะเกดยี่สิบห้าคะแนนนะครับ
ก็รอดจากการตกชั้นเกษมบัณฑิตก็เช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งอยู่ในโคต้าสุดท้ายของการตกชั้นเนี่ยนะครับ
ถ้าเก็บสามคะแนนในเกมสุดท้ายก็จะมีเพียงแค่ยี่สิบสี่คะแนนนะครับอย่าง
ยังไม่เพียงพอนะครับต่อการจะไปเบียดทางศรีสะเกด
คะแนนแล้วก็ยี่สิบเอ็ดคะแนนนะครับ
ผลงานในการเจอกันเสมอกัน
แล้วก็มาดูกันต่อในกรณีที่แต้มเท่ากันนะครับ
ต้องดูจำนวนนัดชนะมภาคชนะหกนัดแล้วก็แคทชนะสี่นัด
ดังนั้นนัดสุดท้ายนะครับมภาคเล่นในบ้านเจอกับสิงห์สมุทรสาคร
แล้วก็แคทไปเยือนศรีปฐุมนะครับ
คือถ้าเกิดว่ามภาคเนี่ยพลาดขึ้นมาแล้วแคทสามารถเก็บชัยชนะได้เนี่ย

นะครับก็ต้องไปลุ้นกันนะคู่นี้ถือว่าสนุกแน่นะครับ
แล้วก็ศรีปฐุมเนี่ยตกชั้นไปแล้วนะครับ